เดี๋ยวจะพาไปดูพืชเศรษฐกิจตัวใหม่แห่งยุค
ที่จังหวัดพยาวเขาบอกว่าที่นี่เนี่ย
มีการเลี้ยงไข่ผำขายเป็นที่แรกนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่ากลายเป็นพืชเศรษฐกิจยังไงค่ะ
จะบอกว่าทางอีสานเนี่ยเราเคยได้ยินกันมาแล้ว
ว่าเขาเนี่ยเลี้ยงไข่ผำขายสร้างรายได้ใช่ไหม
แต่นี่ที่พยาว อ่าเขามีคนเลี้ยงไข่ผำขายเป็นเจ้าแรกแล้ว เฮ้ย
ไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่ตะไคร้เต็มไปหมดเลยไอ้เขียวเนี่ยเงินทองทั้งนั้นนะคะ

นี่แหละค่ะมาที่นี่เลยบ้านของคุณปิยชัดคำวัง
ประธานกลุ่มแปรรูปวิสาหกิจชุมชนบ้านโป่งเกลือ
หมู่เก้าตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
คุณปียชัดเป็นคนแรกของจังหวัดนะ
ที่เอาไข่ผำหรือไข่น้ำ
หรือจะเรียกชื่อภาษาอังกฤษก็ได้ ชื่อเก๋มาก ว่า คือ ว่า
เวียอันนี้ ดูดี
ถ้าคุณผู้ชมเคยเห็นไข่ปลาคาเวีย
มันจะสีดำใช่ไหม แล้วมันจะกรึบ
เวลาเคี้ยวเนี่ยไอ้เจ้าไข่ผำเนี่ยดิฉันว่ามันจะกรึบเหมือนกันนะคะ
เขาเอามาเลี้ยงเพาะเลี้ยงในบ้านเลยสร้างเป็นบ่อซีเมนขึ้นมา
เลี้ยงแบบอินซีใช้น้ำซาวข้าวเลี้ยงนะคะ
คุณปียชัดบอกว่าไข่ผำเนี่ยถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่
ซึ่งสามารถเกิดและเจริญเติบโตได้ตามธรรมชาติ
เมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมคุณภาพน้ำที่มันเหมาะสมนะ
จะขยายพันธุ์ใหม่ทุก ห้าถึงหก วันนะคะ
หลังปล่อยเลี้ยงเนี่ยก็จะสามารถเก็บผลผลิตได้เลย
น้ำสะอาดปลอดภัยอะไรต่าง
ถ้าไม่มีสารเคมีมันขยายพันธุ์ง่ายมาก
เขาจะขายแบบสดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
ส่วนแบบแห้งกิโลกรัมละ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน บาท

โอ้ดิฉันก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะ

ใครสนใจจะเลี้ยงหรือซื้อไปประกอบอาหาร
ก็ติดต่อได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะคะ
เดี๋ยวรอดูว่าแบบแห้งเป็นไง
ปกติเราเล่ามาเราเคยเห็นแต่เขาขายแบบน้ำใช่ไหม

ราวหน้าได้รายละเอียดเพิ่มเติมจะมาเล่าสู่กันฟังว่าไอ้วิธีกระบวนการในการทำไข่ผำแบบแห้งขายเนี่ยเขาทำกันยังไง ดีเลยค่ะดีเลย